ซึ่งถือว่าเป็นข้อมูลที่ชี้ให้เห็นว่านายโดนัลด์ทรัมป์ได้หลีกเลี่ยงการจ่ายภาษีมาเกือบ ยี่สิบ ปี
ซึ่งเป็นข้อมูลที่แสดงให้เห็นว่านายโดนัลด์ทรัมป์ได้ใช้ประโยชน์จากสภาพการเงินที่ย่ำแย่จากธุรกิจในเครือของเขา
เพื่อที่จะยกเว้นการจ่ายภาษี
ผู้เชี่ยวชาญออกมาวิเคราะห์นะคะบอกว่านายทรัมป์ได้ใช้ประโยชน์จากข้อกำหนดของกรมสรรพากรของสหรัฐในปี
ที่ระบุว่าผู้เสียภาษีสามารถใช้ข้ออ้าง
การขาดทุนสะสมจากกิจการเพื่อไม่ต้องจ่ายภาษีรายได้
ซึ่งถือว่าเป็นช่องว่างที่ทำให้นายโดนัลด์ทรัมป์
อ้างกิจการที่ขาดทุนไปกว่า เก้าร้อยสิบหก ล้านดอลลาร์สหรัฐ
หรือประมาณ สามหมื่นสองพันหกสิบ ล้านบาท
เพื่อที่จะหลีกเลี่ยงการจ่ายภาษีมาเป็นเวลานานถึง สิบแปด ปี
ที่ปกติแล้วนะคะต้องต้องจ่ายภาษีอยู่ที่ปีละ ห้าสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะ
ขณะที่ผลการสำรวจคะแนนความนิยมของสองผู้ท้าชิง
มีคะแนนที่ค่อนข้างสูสีกันค่ะ
ซึ่งนางฮิลารี่คลินตันนะคะยังคงมีคะแนนนำอยู่ที่ร้อยละ
ขณะที่นายโดนัลด์ทรัมป์ค่ะได้คะแนนตามมาติดๆนะคะอยู่ที่ร้อยละ สี่สิบเอ็ด ค่ะ